แต่ลงเมื่อวานคนถามหาพี่กันทั้งรายการเลย

คนทุกคนคิดถึง ทุกคนพูดอย่างเงี้ยว่าหุยพี่มดไม่อยู่ไม่ได้เลขเลยอะ จะออกไปเมื่อวานแล้วแม่ก็ไม่อยู่

พี่แปดปีมีประวัติครั้งเดียวเนี่ยพูดกัน ก็มันจะจำไปเลยไง เอ้าแปด
หนึ่งสองห้าหนึ่งเก้า
ใช่ พี่มดรู้ป่ะพี่ก๊อฟทัศนัยอะที่อ่านเจาะประเด็นอะ
มันซื้อแปดหนึ่งสองห้าเก้าเก้า โอ้นั่นแหละดวงไม่ถึงก็ดีแล้วเดี๋ยวมันก็ได้อย่างอื่น
ตัวเดียวเองเนอะ ตัวเดียว

ถูกนิดถูกหน่อยเอาเหอะมีความสุขหมดอะ ใช่ไหม
ไปดู เมื่อกี้ก่อนเข้าข่าวใส่ไข่ มันเฉียดไง
เขาก็จะมีประกาศกันไปแล้วนะสี่สี่สามสามแปดเก้านั่นคือเลขหน้าสามตัว
เลขท้ายสามตัวก็แปดสี่เก้าห้าหกสี่
เลขท้ายสองตัวคือสี่เจ็ด แต่เดี๋ยว ปีหน้า ปีหน้า อ่าแองจี้ไหนแปด มา
เขาบอกว่าปีนี้แหละไปปลายปีอาจจะมีโต๊ดแล้วใช่ไหม
โต๊ดคืออะไรแม่หนูไม่เข้าใจ อ๋อที่เขาอะไรนะ
รัฐบาลจะขายโต๊ดเองแล้วโต๊ดคืออะไรกับกับคืออะไร

อันนี้เมื่อกี้บอกไม่รู้ เอาก็ไม่มีใครรู้ฉันก็จะไปต้องรู้แล้ว

ก็คือว่าจากเมื่อกี้ ห้า อาร์ แปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้า ใช่ไหมคะ
สมมุติถ้าเป็นสลับตำแหน่งเป็นแบบเก้าหนึ่งห้า ห้าเก้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
อ๋อนั่นคือได้เหรอนั่นคือเรียกโต๊ด สลับไปมา
ได้หมดเลยในสามตัวหลังเนี่ยเหรอคะ ใช่
แล้วเต็งอะเต็งก็คือต้องเป๊ะเลยไงห้าหนึ่งเก้าเท่านั้น
เขาก็จะถ่าย คือต่อไปเนี้ย โอลี่
คือของรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยคุณจะต้องซื้อแปดหนึ่งสอง

อนาคตเขาบอกเขาจะขายเลขท้ายสามตัวอะไรอย่างนี้เลยนะ
เลขท้ายสามตัวก็อาจจะสลับตำแหน่งกันได้แล้ว

หนูกำลังจะบอกว่าอีกนิดก็คือหวยแล้วนะ

แค่เพิ่มอัตราการจ่ายแค่นั้นเอง

ก็คือหวยบนดินเขาถึงพูดว่าหวยบนดินไง

เมื่อก่อนเราจะเรียกว่าหวยใต้ดินไงลูก

ต่อไปเนี้ยคุณก็จะมีโอกาสลุ้นกันมากเต็งโต๊ด

แต่วันนี้วันนี้ไปดูแผงอะแม่ค้าก็บ่นกันจัง

เขาบอกว่าพากันไปซื้อทางดิจิทัลกันหมด

แต่ทำไมบางคนบอกซื้อดิจิทัลก็ไม่ทัน

แผงที่เป็นแม่ค้าปกติเขาเหลือเต็ม
เพราะว่าเขาไม่สามารถขายได้แปดสิบบาทรายได้ไงแม่

เขาจะต้องยอมรับเพราะว่าทุกคนมันมีแอปเป่าตังค์หมดอะ

จากเราเที่ยวเที่ยวกันตั้งแต่สมัยตอนโควิดน่ะ
เขาก็เลยบอกว่าโอเคทุกคนมี ดิจิทัลหมด

ถ้าคุณเล่นไลน์เป็นคุณก็เล่นเป็นหมดอะ

ใช่มันเป็นฝันที่ไม่สามารถหยุดฝัน

มันจะต้องเข้ามาเป็นระบบออนไลน์ทั้งหมด

แม้กระทั่งการอ่านโครงอ่านข่าวอีกหน่อยจะเป็นออนไลน์
เอาเขาถามอุ้ยแล้วคนแบบกลัวเขาว่าออนไลน์ ก็ถามกลับไปว่าคุณเล่นเฟอืม
หรือเปล่า คุณเล่นไลน์ป่ะ ไอจีอาจจะไม่ได้แพร่หลายถึงขนาดแบบ ไอจี ติ๊กต๊อก
ว่า อืม ติ๊กต็อก หลัก ไอจีมันไม่ทุกกลุ่มไง ไลน์

ก็แสดงความยินดีกับคนที่เป็นเศรษฐีฮะ

น่ะสิ สังเกตดูหลังงวดนี้ไม่เห็นมีใครออกมาถูกสิบกว่าใบ

วยตั้งแต่เรื่องหวยทิพย์อะไรเนี่ยหายไปเลย

พันถูกไหมแม่แต่ก็เขาก็ไปขายกันต่อ แปดพัน เก้า เก้าพัน อะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูเคยผ่านประสบการณ์ไปล่อซื้อไง

เท่าไหร่คะแม่แปดพันได้แปดพันเนาะแปดพันอะไรล่ะเก้าพันแปด ตำรวจรวบเลยอะ โอ้โห
จริงเหรอเธอเป็นคนล่อซื้อใช่หนูเป็นคนล่อซื้อหนูก็ฝึกงานอยู่ตอนนั้นน่ะ
กองปราบอะไปทำงานกับกองปราบอะ ทุกวันนี้แม่ค้าคนนั้นเขาสาบแช่งใช่ไหม ไม่
หนูหนูก็ปฏิเสธแล้วว่าแม่ไม่เอาค่ะไม่เอาหนูไม่เล่น
ไม่เล่นต้องเล่นหนูเลขมันดังมาก
งั้นแปดพันละกันค่ะเนอะราคาแปดพันไม่ได้ต้องเก้าพันแปด

ให้คนที่โดนจับกับหนูอยู่ในรถคันเดียวกัน

ลูกแม่โดนจับแล้วอะไรอย่างเงี้ยมา ประกัน แม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อยู่ โอ้ เอ้ย

ตอนนั้นฝึกงานนะคะยังไม่ได้ทำงานก็ฝึกงาน อืม
เราไปแองจี้นะฮะเราไปจำข่าวน้ำอุ่นได้ไหม
นานมากว่า เสียชีวิต แล้วก็ขนาดเดียวกัน ใช่ ได้ยังไง
เอาศพมาทิ้งไว้ตรงล็อบบี้ด้วย นะฮะ เหมือนกับมีคลิป ล็อบบี้ของคอนโด
ตั้งแต่เอา ไปปาร์ตี้โอเคไปรับงานเอ็นเอา ขอขอใช้กันนี้กัน แล้วก็เหมือนกับลาลาเบลสิ้นร่างปุ๊บก็เอาศพเนี่ยวางไว้ตรงคอนโดนี้แล้วก็ขึ้นห้องไป ไปปาร์ตี้อะ ใช่ ใช่ค่ะ คือเรื่อง
แล้วก็มีผู้ชายคนนี้น้ำอุ่นเนี่ยเป็นพริตตี้บอยก็มา
เหมือนกันแล้วก็เหมือนกับว่าก็คือมาปาร์ตี้กันที่บ้านจนกระทั่งช่วงแบบ
อันนี้คือตอนช่วงช่วงเย็นนะคะ ก็มีการเหมือนกับอุ้มลาลาเบลขึ้นรถ
ซึ่งลาลาเบลเขามีแฟนอยู่แล้วนะก็เหมือนกับอุ้มลาลาเบลขึ้นรถไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อแหละ
และที่เห็นเลขสองเลขสามเนี่ยก็คือพวกเจ้าของบ้านที่จัดปาร์ตี้นะคะ
ทีนี้มันมีคลิปหลุดออกมาหลายคลิปคลิปคลิปหนึ่งก็คือคลิปตอนที่เหมือนน้ำอุ่นถ่ายลาลาเบลตอนอยู่ในรถ
ซึ่งตอนนั้นน้องคือแทบจะไม่มีสติแล้วตาลืมขึ้นปากม่วงแล้ว
แล้วคือน้องลงไปกองอยู่ตรงที่พักเท้าของที่นั่งอะค่ะไม่ได้นั่งบนเบาะด้วยซ้ำ
หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยคืออาการน้องขนาดนี้แล้วทำไมไม่พาไปส่งหมอ
เขาก็พากลับคอนโดเขา คนก็บอกว่าคุณมีเจตนาไม่ดีจะอนาจารน้องหรือเปล่า อืม
พากลับคอนโดแล้วคือกล้องวงจรปิดในคอนโดมันเห็นภาพหมดเลยว่า
จังหวะพามาคือทุลักทุเลเพราะลากกันมาเลยค่ะเพราะว่าลาลาเบลแทบจะไม่มีสติแล้ว
ลากกันมาเลยจนขึ้นไปไว้บนห้องแล้วเขาก็บอกว่าลาลาเบลเหมือนแบบว่า
ฉี่ลาดอะไรแบบสติไม่มีเลยจนเขาก็เป็นแบบ
เขาเห็นว่าสติไม่มีแล้วก็เลยลากลงมานอนที่ล็อบบี้อันนี้คือคำให้การของน้ำอุ่น
เขาบอกว่าก็เห็นว่าลาลาเบลดูเมามากเขาเข้าใจว่าน้องเมามากแล้วไม่ได้สติแล้วก็เลยลาก
ลงมานอนอยู่ที่โซฟาล็อบบี้แล้วตัวเขาก็ขึ้นไปนอน อืม
แต่กลายเป็นว่าตื่นเช้ามาเนี่ยอันนี้คือภาพตอนที่เอาลาลาเบลมาแบบ
วางกองไว้ที่โซฟาแล้วตัวเองก็ขึ้นไปนอนนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหมือนถ้าดูคลิปนี้ดีดีอะค่ะ
จะเห็นว่าลาลาเบลหายใจแบบเป็นเฮือกแล้วอะค่ะเหมือนจะเห็นเขาหายใจประมาณสักเฮือกสองเฮือกสุดท้ายอะ
แล้วเขาตายอยู่ตรงนั้นจนตอนเช้าคนมาเจอว่าอ้าวเสียชีวิตแล้วมันเลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
หลายคนก็มองว่าแบบเฮ้ยคุณตั้งใจเอาเขาไปอนาจารย์คุณเห็นเขาอาการหนักขนาดนี้ทำไมคุณไม่พาไปส่งโรงพยาบาล
ในขณะที่ทางฝั่งบ้านเจ้าของปาร์ตี้ที่บ้านบางบัวทองอะค่ะก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาเหมือนกัน
ทำนองว่าคุณรู้เห็นเป็นใจสนับสนุนให้มันเกิดเหตุการณ์นี้คุณมอมเหล้าเขาหรือเปล่า
ซึ่งทำให้เขาช็อกและเสียชีวิตได้คุณมอมเหล้าน้องแบบว่าคุณจับเขาดื่มดื่มดื่มดื่มดื่ม
เพื่อจะกระทำการอะไรไม่ดีหรือเปล่าเพราะตอนที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบเนี่ย
มันก็มีหลายอย่างร่องรอยผ่าห่มห่องนอนอะไรต่างนานานะคะ
ซึ่งเรื่องนี้จริงเนี่ยมันถูกฟ้องร้องดำเนินการ
ไปจนถึงศาลชั้นต้นจนสารอุทธรณ์แล้ว
ถ้าย้อนกลับไปตอนที่สารชั้นต้นนะคะสารอาญาเนี่ย
คือเรื่องนี้เนี่ยพนักงานอายการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีสองเป็นโจทย์
ร่วมกับคุณแม่ของน้องลาลาเบลผู้เสียชีวิตนะคะ
ตอนนั้นในศาลชั้นต้นเนี่ยนะคะก็มีการฟ้องร้องทั้งหมดเนี่ย
จำเลยหกคนคนที่หนึ่งคือ น้ำอุ่น
รัชเดชก็คือคนที่มีคลิปว่าเหมือนนัวเนียกันในปาร์ตี้
แล้วก็อุ้มน้องออกมาจากบ้านขึ้นรถ
แล้วก็ลากน้องมาวางไว้ที่โซฟานี่เป็นจำเลยที่หนึ่ง
จำเลยที่สองคือในคิวเจ้าของบ้านเจ้าของงานปาร์ตี้บ้านบางบัวทอง
จำเลยที่สามคือในตีก็คือเป็นคนที่อยู่ในปาร์ตี้เดียวกัน
จำเลยที่สี่คือผู้หญิงนะคะชื่อเฟิร์สเป็นแฟนสาวของคิว
จำเลยที่ห้าคือนายโนบิอยู่ในปาร์ตี้
จำเลยที่หกคือปิงปองอยู่ในปาร์ตี้เหมือนกัน
พาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารย์โดยใช้กำลังหรือใช้อำนาจหรือใช้วิธีข่มขืนใจ
คือกระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุมากกว่า สิบห้า ปีโดยใช้กำลัง
บุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้

ด้วยประการใดให้คนให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายและเป็นเหตุให้เขาตาย
ข้อหานี้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยสิบ
ประกอบมาตรา แปดสิบสาม กับ เก้าสิบเอ็ด นะคะ
ซึ่งสารชั้นต้นเนี่ยพิพากษาคือจำเลยหกคนปฏิเสธนะ
แต่สารชั้นต้นพิจารณาสารอาญาธนบุรีพิจารณาแล้วมองว่า
จำเลยที่หนึ่งเนี่ยกระทำต่อเนื่องเชื่อมโยงในวาระเดียวกัน
มีเจตนาในการกระทำอนาจารย์และล่วงละเมิดทางเพศผู้ตาย
ถือเป็นกระทำกรรมเดียวมีความผิดต่อกฎหมายหลายบท
เลยตัดสินลงโทษน้ำอุ่นนวงเหนียวกักขัง
ทำให้ผู้หน่วงเหนียวกักขังนั้นถึงแก่ความตายจำคุกแปดปี
ส่วนจำเลยที่สองถึงหกเป็นผู้สนับสนุนให้น้ำอุ่นกระทำความผิดนี้
ก็โดนจำคุกไปห้าปีสี่เดือนและจำเลยทั้งหกต้องร่วมกันชดใช้ค่าสินไหม
แก่แม่ของผู้ตาย เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบ บาท ทั้งหมด หก คนยื่นอุทธรณ์
วันนี้สารอุทธรณ์ก็ประชุมปรึกษาหารือกันว่า
การกระทำของจำเลยที่หนึ่งถึงสี่ก็คือน้ำอุ่นคิวตีเฟิร์ส สี่คนนี้เนี่ยคือมีพฤติการตรงตามที่ศาลชั้น
สาวไว้คือผิดจริงผิดเพราะฉะนั้นสารอุทธรพิพากษายืนนะคะ
ตามสารชั้นต้นคือน้ำอุ่นเนี่ยจำคุกแปดปีส่วนคิวตีเฟิร์ส แล้วก็โนบิเนี่ยนะคะ
ก็จะโดนจำคุกคนละขออภัยคิวตีเฟิร์สจะโดนจำคุกห้าปีสี่เดือน
แต่จำเลยที่ห้าถึงหกก็คือโนบิกับปิงปองที่เขาบอกว่า
เขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นด้วยอะ อันเนี้ยศาลอุทธรณ์พิจารณาแล้วยกฟ้อง
เท่ากับว่าจะเหลือแค่สี่คนที่ถูกพิพากษายืนตามสารชั้นต้น
ส่วนอีกสองคนนี้ได้รับการยกฟ้องในชั้นอุทธรณ์นะคะ

และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างส่งคำร้องให้สารดีกา
เป็นผู้พิจารณาคำสั่งขอประกันตัวชั่วคราวนะคะ

และยังไม่มีคำสั่งจากสารดีการลงมา
จำเลยที่เหลือทั้งสี่คนนี้จะถูกคุมตัว

ผลการตัดสินของสารอุทธรณ์ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจ

แต่เรื่องที่ยกฟ้องนายโนบิตะ

ซึ่งแม่บอกว่าก็ยังมีเรื่องที่ต้องการเรียกร้อง

ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวรอสารนัดในวันที่สามสิบเอ็ดมกรา
แล้วก็จะปรึกษาทนายก่อนว่าจะดำเนินการยังไง
ซึ่งทางคุณแม่ลาลาเบลเขาบอกว่าฝากขอบคุณพี่หนุ่มมาด้วย เพราะว่าอย่างที่เราจำได้พี่หนุ่มให้การช่วยเหลือคือพี่หนุ่มก็ก็เล่นประเด็นนี้เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็ให้การช่วยเหลือลูกของลาลาเบลคือ ให้ทุนการศึกษาต่างๆในการแบบดูแล ใช่
ฝากขอบคุณพี่หนุ่มมาด้วยนะคะซึ่งตัวแม่เองแล้วก็สามี
ช่วยกันทำมาหากินเลี้ยงดูหลานให้รอดเป็นเดือน
ส่วนแฟนของลาลาเบลเนี่ยขอไปอยู่ต่างประเทศในระยะหนึ่งก่อน

แล้วรอดูว่าดีการจะยอมให้ประกันตัวชั่วคราวไหม

นะฮะนั่นก็คือเรื่องที่ติดตามกันมา
รู้สึกทุกวันนี้เขาทำคอนเฟรกต์ขายน้อง

ไปขอรบทรงชาติกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาฮะ
เอาละฮะนับตั้งแต่วันนี้ยิ่งวันนี้มีข่าวว่า
กุมภาพันธ์ยุบสภาแน่นอน
จริงเหรอพี่มด เอารัฐมนตรีออกมาพูดเลย

แต่มันก็ไม่ได้ต่างกันป่ะกุมภากับมีนา
ไม่แต่มันก็คือหนึ่งเดือนเลยนะหนึ่งเดือนเต็มนะ
ถ้าสมมุติเขายุบกุมภาเพราะว่าสภาหมดวาระยี่สิบสี่มีนา

ก็คือรอให้พรบเลือกตั้งเสร็จก็ยุบแล้วล่ะ
ทำไมถึงต้องรีบยุบอะหนูยังอยากรู้ เออ ครบวาระแล้วเนาะ

หมายถึงก็ถือว่าขาดอีกเดือนหนึ่ง

ถ้าสมมุติไม่ยุบปุ๊บสอสอก็ไม่ออโตเมติกมันก็จะต้องมีการลาองค์ลาออกสภาก็ล่มอยู่ดีอะ
เพราะทุกวันนี้สอสอก็ลาออกเกือบหมดสภาแล้วเพื่อที่ไปอยู่สังกัดใหม่
เวลาที่ลาออกปุ๊บจะต้องหลุดพ้นการเป็นสอสอเราอ่านข่าวเนี่ยวันนี้สอสอลาออกกันทุกวัน
เพราะย้ายไปอยู่พักนู้นพลังดูดก็เยอะพลังนู้นย้ายกันเยอะแยะทุกวัน
เพราะฉะนั้นยุบไม่ยุบมันก็มีค่าเท่ากันแล้ว
ยุบไปเลยว่างั้นจะได้ไม่เสียเวลาว่า
เพราะว่าหนึ่งความชัดเจนด้วยพลังประชารัฐจะย้ายไปอยู่กับบิ๊กป้อมบิ๊กตู่จะเอายังไง

อ่าเพราะมันมีบางคนที่เขาบอกว่ารอหมดวาระสภาแล้วเขาค่อยออกไปอยู่กับ
รวมไทยสร้างชาติจะมีกลุ่มหนึ่งที่บอกแบบนั้น
เพราะฉะนั้นจริงแล้วก็เหลือแค่เดือนกว่าเองนะฮะ
เร็วมากนะอีกเดือนกว่าเดี๋ยวพวกเราก็จะได้มาดูดีเบตกันแล้ว
ที่ต้องขึ้นไงคะถูกไหม แต่อยู่ที่เขาจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเพราะว่าอย่างรอบที่แล้วอะลุงตู่ก็เลือกไม่ขึ้นไง ถูกก็เห็น

โอ้โหขนาดวันเปิดพรรครวมใจสร้างชาตินั่นน่ะเขาบอกลุงตู่พูดเยอะสุดแล้วนะ
ใช่ดูดูเป็นหนูรู้สึกว่าดูดูบรรยากาศอะแตกต่างสุดแล้วดูเป็นตัวเองที่สุด
ดูแบบว่าพูดคล่องพูดแบบว่าเป็นธรรมชาติมาก
ว่าก่อนหน้านี้ที่ออกไปไม่อยู่ก็คือไม่โอเคกับพลเอกประยุทธ์

อาจจะเล่าอย่างนี้ตอนนั้นน่ะที่นายก

จริงจริง ตอนนั้นที่นายกจะจะจะเด้งถูกต้องไหมอะ อ่า
ที่บอกว่าจะมีการคว่ำนายกนายกตู่ไม่ได้ไปต่อ
เขาบอกกวนคุณธรรมนัฐเนี่ยจะจะจะไม่ไว้วางใจ

ปรากฏว่าหกรัฐมนตรีปกป้องนายกตู่

มีคุณชัยวุฒิมีใครอีกนะ

ก็คือทุกคนก็ช่วยกันแบบว่าปกป้องนายก

เขากับอาจารย์อะไรอีกคนนึงนะ

ตอนนั้นคุณธรรมนัฐเป็นรัฐมนตรีช่วย เกษตร เกษตร
คุณนรมนเป็นรัฐมนตรีช่วยแรงงาน
ค่ะก็ต้องออกไงอืม

ปุ๊บก็ยกสอสอตอนนั้นเกือบยี่สิบคน
สิบสิบเก้าใช่ไหมคะ สิบเก้าเกือบยี่สิบคน

แต่ตอนนี้หลังจากที่เขาออกมา สิบเก้าถึงยี่สิบ คน
เขาก็กระจัดกระจายไปภูมิใจไทยบ้างล่ะ

ใช่ก็คือเดี๋ยวนะเขาไปตั้งพักใหม่ใช่ไหมคะพี่มด

หรือจะกลับมาอยู่กับพลังประชารัฐ

เพราะฉะนั้นข่าวกลับเพื่อไทยตัดทิ้ง
ไม่มีแล้วเพราะว่าเพื่อไทยเขาก็ส่งสอสอลงปกติ

วันนี้เมื่อวานค่อนข้างจะชัดเจนร้อย

ก่อนวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์

ต้องเสร็จภายในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ อืม

หลังจากเจ็ดกุมภาพันธ์การเมืองก็จะเริ่มร้อนแรงมากขึ้น

เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ็ดกุมภาพันธ์เป็นวันสุดท้าย

แต่วันนี้สอสอพักเศรษฐกิจไทย

วันนี้ทางสอสอบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ
คุณบุญสิงห์วรินรักษ์เนี่ยนะฮะ
เขาเปิดเผยว่ากลุ่มสอสอพักเศรษฐกิจไทย

เข้าร่วมกับพักพลังประชารัฐก่อนวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์

แต่ตอนนี้อยู่ในระหว่างกระบวนการให้เข้าพักพลังประชารัฐ

เพื่อดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งตามกฎหมาย
ส่วน ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสพยาวเนี่ย
ก็จะเข้ามาทำงานในพักพลังประชารัฐ
หลังการประชุมใหญ่วิสามันของพรรควันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม
โดยมีเจตนาที่จะไม่รับตำแหน่งใดในพักอยู่แล้ว
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คนในพักจะต้องจับมือร่วมกันสู้
ศึกเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง
และมั่นใจว่าจะสามารถคว้าชัยปักทงชัยในสนามเลือกตั้งได้นะครับ
พร้อมกับอ้างอิงเฉพาะพื้นที่เลือกตั้งในความรับผิดชอบของร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ย
เขาบอกเลยว่าคุณธรรมนัฐเขามั่นใจเลยว่า
เขาจะเอาสอสอมาให้ได้กว่ายี่สิบคน

อย่างลุงตู่จะต้องหาอีกยี่สิบห้าคน

ทั้งสสเขตเดิมสสเขตใหม่เนี่ย

จะไปจับมือกับพักเพื่อไทยหรือเปล่า

เต็มที่อะมันจะต้องได้สามร้อยขึ้นสามร้อย สองเจ็ดห้า
ป่ะคะ สองเจ็ดห้า ต้องสองเจ็ดห้า ซึ่งโอกาส อืม
มันเป็นไปได้ยากนะน้อง จริงคือเบื้องต้นถ้าดู
ศักยภาพของทุกพรรคณตอนนี้เนี่ย ที่จะกวาดได้ สองเจ็ดห้า เ
เต็มอะมันก็ยากจริงที่หลายคนเขาวิเคราะห์กัน มันยากไง
มันถึงต้องแตกกระจายไปทำหน้าที่ไง ไม่แล้วแต่ว่าวันนั้น
เขาก็เลยบอกเราอย่าเพิ่งคิดไปก่อนว่าใครจะจับมือกับใคร
แต่ถ้าสมมุติไม่มีใครจับมือนายกคนต่อไปก็จะชื่อ
ประยุทธ์จันโอชาถูกต้องป่ะก็คือเหมือนเหมือนเดิมทุกอย่าง
ซึ่งสวเขาก็แบบว่าเขาก็บอกแล้วเขาพร้อมพร้อมที่สนับสนุนนายกประยุทธ์ต่อ
ก็เขาโยนหินถามทางมาแล้วว่าแก้กฎหมายแปดปีเลยไหมล่ะ
งงสิแม่ก็สมมุติเลือกไปแล้วก็รู้ว่าอยู่ก็ได้อีกสองปีก็ต้อง
นายกเป็นคนดีก็ควรจะอยู่ต่อยาว
แก้กฎหมายแปดปีดีไหมไม่เห็นความจำเป็นว่า

เขาอยากอยู่กี่ปีก็ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินสิ
สืบต่อแล้วก็อำนาจก็อยู่ที่พัก ไม่แต่ว่า
เรื่องนี้จริงเขาก็ออกมาพูดแล้วทางประธานกรรมการเขาก็บอกเหมือนกันว่า
คือที่เสนอมาก็อาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัว
แต่ถ้าจะทำจริงมันก็ไม่ได้ทำได้ง่ายขนาดนั้นไม่น่าทำทันอยู่แล้ว
เพราะว่ามันต้องมีการทำประชาพิจารณ์ทั่วประเทศต้องมีการตั้งคณะกรรมการ
เพราะว่าทุกวันนี้กฎหมายคืออยู่ได้สูงสุดแค่สองสมัยก็คือแปดปีถูกไหม
ก็คือหลังจากนั้นก็ต้อง แปดปีก็นานแล้ว แต่นี่ก็เกินแล้ว

แล้วแต่ดุลพินิษฐ์ แล้วแต่ดุลพินิจของศาลซึ่ง
สารเขาวินิจฉัยออกมาแล้วว่าไม่เกิน นะคะอ่าไม่เกิน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกอย่าเพิ่งคาดเดาว่าใครจะจับมือกับใคร
เพราะการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร
เอาไหมฮะ อะจริงไหมล่ะ แล้วพรรคพลังประชารัฐเนี่ย จริง จริง
ตอนนี้ทุกคนก็ต้องหวังจะเอาสอสอเข้ามาให้เยอะที่สุด อืม
ใช่ไหม เพื่อต่อรองในตำแหน่งต่างต่อไปไงแม่ถูกป่ะ
ก็แล้วแต่ไม่ใช่มันมีสวนั่งรออยู่สองร้อยห้าสิบไง วันนี้
แต่ทีนี้มินไม่แน่ใจจริงนะว่าสวสองร้อยห้าสิบอะเขาสนับสนุนใคร

ตอนแรกพอพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทย์อยู่ด้วยกันเนี่ย
หนูไม่รู้จริงนะว่าสองร้อยห้าสิบเนี่ยเขา ขนาดสสยังแบ่งเนาะสส.
น้องมันจะต้องเป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าสิเพราะว่าถ้าสมมุติวันนี้สอสอห้า
บัญชีรายชื่อร้อยคนอะวันนี้บัญชีรายชื่อแค่ร้อยคน
แล้วก็ แบ่ง เขตสี่ร้อย ค่ะ สสเขต สี่ร้อย คน ถูกต้องไหม เท่ากับเมื่อก่อนไอ้สสปฏิเสธจะไม่มีละ
สสเปอร์เซ็นต์จะไม่เพราะว่าสามแสนกว่าคะแนนเท่ากับสสปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งคน
กว่าจะได้ปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งคนเนี่ยคุณจะต้องได้สามแสน อีกสองร้อยห้าสิบทั้งหมด
ในสภาทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบคน ถูกเจ็ดร้อยเพราะฉะนั้นเจ็ดร้อยห้าสิบต้องได้เสียงที่ ตอนจะชัตดาวน์สวเนี่ย สามร้อย เจ็ดสิบห้า
จะต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหก สามร้อยเจ็ดสิบหก ถ้าชัดดาวใช่ อืมถ้าชัดถ้าจะต้องชัดดาวก็ต้องใช่
ต้องรวมก็ก่อนหน้านี้ทางสอสอก็เลยบอกให้มารวมมือกันเพื่อชัดดาวนสวไง
แล้วเดี๋ยวจะเลือกใครเป็นนายกค่อยว่ากันอีกทีนึงถูกต้องไหม ปิดปิด
ปิดสวิตช์สวก่อน จะได้เหรือแม่
แผ่นดินถล่ม มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะทุกพักคุณอนุทินก็น่าจับตามอง
ก็ไม่น้อยนะ ตอนแรกเขาบอกสอสอเขตอนาคตใหม่ไม่มีใครได้เลย

รูปแบบมันก็จะดูเปลี่ยนไปเรื่อย
เราอย่าลืมว่าคนที่เขาบอกโอเควันนี้

แต่ขณะเดียวกันพลังเงียบ

นว่าคนเปลี่ยนไปทุกวันจริง

เขาฟังข้อมูลเติมเข้าไปในทุกวันเนี่ย

ยกเว้นวันที่ปั๊มมือกากบาท

ใช่แล้วเดี๋ยวนี้คนหาข้อมูลได้เยอะแล้วก็สามารถที่จะเอาข้อมูลเนี่ย
มาปรุงมาแบบสรุปด้วยตัวเองของเขาได้ด้วย อืม มันต้องโค้งมันต้องดูโค้งสุดท้ายแบบ
ดูสุดท้ายจริง โค้งสุดท้ายยังไม่ยังดูโพลไม่ได้
มาเอาง่ายอย่างตอนเลือกตั้งผู้ว่ากอทมขนาดมีตัวเต็งแบบ
สมมุติมีตัวเต็งอยู่ตำแหน่งสอง สาม สี่บางทีมันยัง ขยับ
สลับขยับกันอยู่เลยทั้ง ที่โพลมาแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย เอางี้ดูตอนสอกอ
ตอนเลือกตั้งสกเห็นไหมล่ะมันก็เป็นการเปลี่ยนเหมือนอ๋อ
เราอย่าลืมมีคุณสุดารัฐอีกนะ คุณสุดารัฐเกยุระ อ่าใช่ใช่ใช่
เมื่อก่อนเพื่อไทยคุณสุดารัฐอยู่วันนี้คุณสุดารัฐก็ไปเปิดพรรคใหม่
มีพักของคุณกรอีกหรือเปล่าฮะ คุณกรอีก ใช่
ประชาธิปัตย์แยกไปกี่พรรคอะเฉพาะประชาธิปัตย์รวมใจสร้างชาติ
ประชาธิปัตย์มีคุณกรจติกาวนิชอีก
ถูกต้องป่ะ นี่น็อตกองสลากใช่ไหม
ก็เปิดแล้วนี่เปลี่ยน พรรคเปลี่ยน เหมือนกระจายกำลังกันยังไง
ไม่รู้เนอะ ก็ถึงบอกว่าวันนี้ คิดอยู่เหมือนกันว่า
เหมือนกระจายกันลบ พักอะแตกกันออกหมดเลยก็เลยกำลังคิด
คือเมื่อก่อนเขาจะคุยกันว่าอย่าแย่งคะแนนกัน
ใช่ป่ะคะอย่างก่อนหน้านี้เหมือนเหมือนพักไหนนะที่บอกว่าเออ
มันพลาดไปนิดนึงตรงที่ว่าพอกระจายเสียงออกแล้ว
เลยกลายเป็นการแย่งคะแนนก็เลยทำให้คะแนนหลัก มันลด ลง คุณ มีเสรี พิสุทธิ์อีก
ใช่ใช่ใช่ใช่พักของ พิสุทธิ์อีกใช่ คุณเสรีพิสุทธิ์
พักคุณมิ่งขวัญเก่าอีกเศรษฐกิจใหม่อีก
แล้วตอนนี้เหมือนเขาแตกกระจายกันเป็นแบบ
พักเล็กพักน้อยเขาเลยไม่รู้มันมองภาพไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะ
มันจะออกมาเป็นภาพใหญ่ยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้เขาบอกมีแนวโน้มเป็นไปได้ทุกพรรคแหละ
พลังประชารัฐเองเขาก็มีจุดยืนของเขาว่า
จะไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลและพักพลังประชารัฐเนี่ยวางสถานะจุดยืนทางการเมือง
คือเป็นการเป็นพักรัฐบาลแม้อาจจะมีสอสอไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งในสภา
แต่เชื่อว่าพักพลังประชารัฐเนี่ยจะเป็นพักที่มีบทบาทสำคัญในการ
รวบรวมพรรคการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลอันนี้คือเขาว่าอย่างนั้น นะฮะ อะ อืม จ้ะ
ไปกันต่อเรื่องเรือบรรทุกน้ำมันอีกแล้วใช่ไหม
โอ้โห ไปต่อใช่ไหมคะ
ที่จอดซ่อมบำรุงอยู่ในอู่ต่อเรือ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
อยู่ไฟลุกไหม้แล้วก็มีผู้บาดเจ็บหลายสิบรายนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งฉีดสกัดเพลิงนะคะ

เรื่องต้นแรงระเบิดเนี่ยทำให้บ้านที่อยู่ใกล้เคียง

แล้วเสียงเนี่ยหูดังลั่นไกลไปในรัศมีหลายสิบกิโลเมตรเลยค่ะ
ถ้าดูจากข้อมูลล่าสุดที่ทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทา
สาธารณภัยจังหวัดสมุทรสงครามเขารายงานมาเนี่ยนะคะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามและนายพระดลรุ่งโรจน์ธีระ

แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เกิดเหตุหมดแล้ว
และอำนวยการสั่งการเพิ่มเติมแล้ว
มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ที่สำนักงานรวมมิตรดอกยาร์ดจำกัด เพื่ออำนวยการสั่งการแล้ว
โดยงานที่ลงพื้นที่ร่วมปฏิบัติการตอนนี้เนี่ยนะคะ
มี ดับเพลิงสองคันเรือดับเพลิงหนึ่งคันจาก สมุทรสาครขออภัยสมุทรสงคราม
นะคะอบตบางแก้วรถดับเพลิงหนึ่งคัน
อำภาวารถดับเพลิงหนึ่งคันเจ้าท่าภูมิภาคส่งเรือดับเพลิงหนึ่งลำ
กู้ภัยสว่างเบนจธรรม นำกู้ภัยมารถกู้ภัยมาสองคัน
โรงพยาบาลมหาชัยเป็นรถพยาบาลสองคัน
ตอนนี้กำลังประสานขอรับรถดับโฟมจากอบตบางแก้วเขาย้อย
บริษัทเชลจำกัดบริษัทน้ำมันพีทีจำกัด
บริษัทก๊าซศูนย์เฉพาะกิจบรรเทาภัยกรทม.
เพื่อที่จะเอาโฟมสองร้อยลิตรมาดับไฟนะคะ
แล้วก็มีการประสานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรสงครามแล้ว

น้ำหนักเรืออยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ตันกรอส
แจ้งเข้าซ่อมอู่เนี่ยสิบสองมกราคม
ในเรือมีน้ำมันเตาและดีเซลอยู่ สองหมื่น ลิตร เยอะมากนะคะ เยอะ
มีลูกเรือสิบหกคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยห้าคน
นำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่าแล้ว
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายแต่ยังไม่ทราบรายละเอียดนะคะ
ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลังทำการดับไฟบนเรืออยู่ค่ะ
เพราะว่ามันยังคงมีควันแล้วก็มีไฟลุกไหม้บนเรืออย่างต่อเนื่อง
การระเบิดที่ประทุบนเรือครั้งล่าสุดคือครั้งที่ห้า สิบเอ็ดโมงวันนี้

อย่างที่บอกว่ามันมีน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในนั้นเนี่ยสองหมื่นลิตร
เห็นเขาบอกว่าอาจจะเกิดจากการตอนที่กำลังซ่อมกำลังทำ
แล้วมันมีเขาเรียกประกายไฟเนอะ
ตอนนี้กำลังคิดว่าน่าจะเป็นด้วยเหตุนี้

มันใกล้ตรงที่แบบว่าจับปูจับปลาเนอะ
เนี่ยเขาบอกว่ามันก็เป็นอันตรายพอสมควรนะฮะ

หลังจากที่มีคลิปเนี่ยหลุด

คือเป็นครูสอนศิลปะ

เครียดค่ะสมควรเครียด ตั้งแต่ตอน จะทำแล้ว ซึ่งหลุดไปใน โลกโซเชียลนะฮะ
ก็มีการแชร์คลิปออกไปอย่างกว้างขวางเลยแหละ
ตั้งแต่สิบห้ามกราคมซึ่งในคลิปเนี่ย
มีนักเรียนหญิงตกเป็นเหยื่อกว่าสิบราย

ปรากฏเด็กอะมันก็อาย

ลงพื้นที่โรงพยาบาลทราบว่า ตอนนี้ครูเขาอยู่ในห้องฉุกเฉินนะทำการผ่าตัดเย็บแผลก่อนส่งเข้าพักฟื้นในห้องผู้ป่วยชายแล้ว
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมนครราชสีมาเนี่ยก็เปิดเผยว่าตอนนี้ เอาละในเมื่อที่แล้วอาการดีขึ้นปุ๊บก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยหน่อยเพราะถือว่าเป็นการวินัยร้ายแรงนะฮะ ต้องมีกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงกับครูสอนศิลปะคนดังกล่าวโดยให้ว่าที่ร้อยตรีภควัฒน์นะครับเป็นประธานค
ให้คุณครูคนดังกล่าวเนี่ยต้องออกจากราชการในเบื้องต้น โดยหลังจากเนี้ยทางโรงเรียนแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยก็จะเข้าแจ้งความดำเนินคดีอาญากับครู นอกจากนี้ยังได้สร้างสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนผู้อำนวยการโรงเรียนที่เกิดเหตุว่ามีความบกพร่องที่ปล่อยละเลยให้เกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงก่อน คอืม รูก็รู้สึกยังหนุ่มอยู่ใช่ไหมแองจี้ ครูยังหนุ่มอยู่อะนะฮะทางอืม
ผู้กำกับสภ.โนนสูงเนี่ยเขาบอกว่าผู้ปกครองนักเรียนหญิงผู้เสียหายตอนนี้เขาบอกว่ามาเอาผิดแล้วกับคุณครู ที่ ที่โคราชเนี่ยแหละ เนื่องจากลูกสาวของตัวเองเนี่ยถูกล่อลวงไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่โคราช ซึ่งพนักงานสอบสวนประสานงานส่งสำนวนคดีมาให้กับสภ.อืม อืม โนนสูงรับดำเนินคดีต่อไปนะฮะโดยขั้นตอนหลังจากนี้ตำรวจก็จะทำการอายัดตัวพร้อมกับรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอศาลออกหมายจับครูละ

ทำผิดในโรงเรียนที่หนึ่งแล้วคุณทำโทษด้วยการสั่งย้ายมันไม่ได้แก้ปัญหา
เพราะเขาก็จะไปทำแบบเดิมในโรงเรียนที่๒
อันนี้ก็คือเหมือนกันโรงเรียนแรกเคยก่อเหตุแล้วเมื่อห้าปีก่อน
เหมือนกันนะคะที่บอกว่าเอาจริงเด็กเดี๋ยวนี้เนี่ย ก็ไม่เบาเหมือนกันนะ
แต่ต้องพูดแบบนี้นะคะว่าเด็กจะสมยอมหรือไม่จะเบาหรือไม่เบาเนี่ย
มันจิตสำนึกของผู้ใหญ่ เพราะคุณต้องรู้กฎหมายอยู่แล้วว่าต่อให้เด็กสมยอม ผู้ใหญ่
ถ้าเขาต่ำกว่าสิบห้าหรือเขายังเป็นเยาวชนคุณผิดเต็ม
ใช่ เพราะถือว่าเด็กไม่มีวุฒิภาวะ คุณต้องรู้ข้อนี้ก่อน คุณจะมาบอกว่า เรารักกัน สามัญ
สมมุติบอกเรารักกันเราเป็นแฟนกันไม่ได้นะคะเพราะว่ามันกฎหมายระบุไว้แบบนั้น
คุณจะเอาอะไรมาแย้งกับกฎหมายคือในเมื่อบ้านเมืองเราปกครองด้วยกฎหมายมันทำไม่ได้ สามัญสำนึกเล
มันไม่ได้จริง อืม ใช่ค่ะ นะก็ดูต่อไปนะอะไปเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
กรุงเทพเราเนี่ยแค่เย็นๆนะแต่เขาบอกว่าที่นู่นเนี่ยหนาวสะท้านเลยค่ะ
อุณหภูมิยอดยากคุณผู้ชมคะติดลบค่ะแม่คะนิ้งนี่คือออกมาโชว์ตัวเลยนะคะ
แล้วเขาบอกว่าสวยงามมากเนอะก็คือคุณเกรียงไกรชัยพิเศษนะคะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะบอกว่าที่ดอยอินทนนท์นะบริเวณกิ่วแม่ปานเนี่ย
อุณหภูมิวัดได้หนึ่งองศานะคะ เกิดเอ่อเหมยขาบนะ หรือว่าน้ำค้างแข็งเนี่ยขาวโพลนไปหลายพื้นที่
เป็นบริเวณกว้างนะคะ ส่วนบริเวณยอดดอยอุณหภูมิเหลือแค่สององศาเท่านั้นเนาะ
นักท่องเที่ยวคึกคักมากนะขับรถระวังเดินระวังลื่นด้วยนะเออแล้วก็จากการตรวจสอบข้อมูลนะคะ ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาทางภาคเหนือเชียงใหม่
ว่าภาคเหนือเนี่ยนะคะจะเย็นอย่างนี้แหละ
ต่อเนื่องไปจนถึงตรุษจีนเลยค่ะ อีกถึงตรุษจีนนะตรุษจีนเมื่อไหร่น้องแองจี้ นั่นแหละ ค่ะ ส่วน อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะคะ มีรายงานว่าอุณหภูมิที่ยอดหญ้าเนี่ยนะถึงขั้นติดลบเนี่ยเกิดเหมยขาบอย่างที่ยี่สิบสองวันเสาร์นี้เนาะ อืม
บอกไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะต่อเนื่องแบบนี้ไปอีกนะคะ ไปจนถึงอ่าเป็น
เป็นวันที่สองติดต่อกัน แล้วก็เหมยขาบเนี้ยที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ครั้ง
เกิดมาเป็นครั้งที่สิบเจ็ดของฤดูหนาวปีนี้แล้วนะมันจะ มีช่วงสลับ อุณหภูมินะคะ โอ้

อยากขึ้นเหนือไปถ่ายรูปเลยอะ นะคะ
ใช่แล้วก็ศูนย์อุตุนิยมวิทยาทางภาคเหนือที่เชียงใหม่บอกว่าอย่างนี้ค่ะ
บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนเนี่ยนะคะ
แผ่ปกคลุมมาที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือของไทยส่งผลให้นะคะ
สภาพอากาศหนาวเย็นยาวนานต่อเนื่องไปอีก
ในช่วงแรกเนี่ยนะคะก็คือ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา
ส่วนยอดดอยนะคะ อุณหภูมิต่ำต่ำสุดอยู่ที่ สี่ถึงสิบเอ็ด องศานี่นะคะเฉลี่ยเฉลี่ยอุณหภูมิ

ใครที่จอยกับอากาศหนาวก็ดีแต่อย่าลืมดูแลร่างกายนะ

เย็นนะกรุงเทพไม่ร้อนนะแต่ก็คือไอ้หนาวเราคงไม่รู้สึกกับคำว่าหนาวหรอก
ใช่ค่ะแต่อันนี้หนาวแน่ค่ะ
เคสนี้มาอีกแล้วว่ายังจำเคสที่เด็กนักเรียนมสามผู้ชายที่น้องอายุสิบห้าปีโดนหลอกได้ใช่ไหมคะ

อันนี้อีกเคสหนึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้เด็กแล้วนะคะ
คือก็เป็นคนทำงานวัยทำงานแล้วแหละแต่โดนหลอกเหมือนกัน
แล้วเขาก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายเหมือนกัน
ที่มันพีคคือขนาดเขาตายไปแล้วอะ

เดี๋ยวเราจะโอนเงินคืนกลับไปให้นะคะ
และจะส่งพวงหลีดไปแสดงความเสียใจด้วย
อืม

ถ่ายรูปงานศพให้เห็นชื่อผู้เสียชีวิตชัดเจนค่ะ

เดี๋ยวทางเรายินดีรับผิดชอบทุกบาทค่ะ

คุณรับผิดชอบอะไรคะชีวิตคนหนึ่งคนคุณจะรับผิดชอบกี่บาทคะ
อะไรเนี่ย มันทดแทนกันได้ไหมอะ ไม่เดี๋ยวนี้สังคมเป็นอย่างนี้ไปแล้วอะ

ความเป็นความตายสำหรับพวกเขาคงไม่ได้รู้สึกหรอกนึกออกป่ะ เรื่อง

นี่เห็นไหมหากไม่มีหลักฐานตรงนี้มันก็ไม่ใช่ความจริงค่ะ

เปิดไทยรัฐทีวีสามสิบสองดูข่าวใส่ไข่ตอนนี้นะคะคุณแอดมิน
เล่าให้ฟังเลยเรื่องราวสิ่งที่คุณทำไว้กับผู้ชายคนนี้นะคะสิบสี่มกราคม
หาเท่าไหร่ก็ไม่พบเดินออกไปหลังบ้าน
เห็นสามีฆ่าตัวตายอยู่
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ไปเปิดมือถือดูเผื่อจะเจอข้อมูล
หรือว่าเจอหลักฐานอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า
ไปเปิดดูผู้ตายหรือแฟนหนุ่มของเธอชื่ออัธวุฒินะคะ
เขาบอกว่าไปเจอแชทขอกู้ยืมเงินจากแอปพลิเคชันเงินกู้
มีใครตกเป็นเหยื่อแล้วหรือยังอย่าไปฟังนะ
ระวังอย่างหนึ่งด้วยนะ เขาอะไอ้คนเงินกู้เวลาที่มันจนมุมอะ
รู้สึกมายุลาจะโดนอันนี้แหละ เอาชื่อไปอะ
ถูกจะเอาชื่อไปอ้างแล้วสมมุติว่าในโทรศัพท์ของเธออะ
มีเบอร์ของมดดำอยู่อย่างเงี้ย มันจะดูดเข้าไปเลยนะคะ
แล้วมันก็จะโทรมาทวงแบบว่าโทรมาหาคนอื่นที่พี่ตั๊กโดนไป
คือแฟนนุ่มเธอเล่าว่าแฟนนุ่มไปกู้เงินจากแอปนี้ห้าหมื่นบาท
ทีนี้ตอนจะดำเนินการกู้ขั้นตอนมันจะยุ่งยากยุ่งยากหน่อยนะคะ
ว่าเป็นยังไงให้ส่งรายได้ให้ดูแล้วก็เพื่อจะให้บริษัทพิจารณาปล่อยกู้
ลักษณะจะคล้ายการทำงานเหมือนของแบงค์ที่ขอยืนยันตัวตนก่อนว่า
คุณมีกำลังพอที่จะจ่ายเงินคืน
ทีนี้คุณอัธวุฒิคนตายเขาก็ทำตามขั้นตอนทั้งหมด

คุณผ่านการพิจารณาเงินกู้เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งหลังจากนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือ หนึ่ง ดาวน์โหลดแอป

และสามคุณต้องเอาเงิน หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทโอนใส่ในระบบก่อน
เพื่อที่จะเป็นการยืนยันตัวตนเห็นไหมให้ตรวจสอบเนี่ยค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าโอนใส่เลขบัญชีนี้มานะ
คุณอัธวุฒิเนี่ยถามว่าไอ้หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทก็พยายามหามานะ

ไปเสร็จปุ๊บแอปก็ดำเนินงานดำเนินการโอนเงินกลับ

เขาก็โอนเงินกลับมาให้เลยก็ใจชื้น
แต่ทีนี้ยังไม่ได้เงินกู้ที่ห้าหมื่นบาทที่ขอกู้ไปนะคะ
แล้วอยู่แอปบอกว่าคุณอัธวุฒิต้องขออภัยด้วยนะคะ
มันมีปัญหาคุณต้องไปแก้ไขใหม่ด้วยกัน

เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองเจ็ด บาทคุณอนุบอกอุ้ยพี่ผมไม่มีเงินขนาดนั้นหรอก

คุณหามาเจ็ดพันก็พอเดี๋ยวแอดมินช่วยเติมออกให้ค่ะ

ยืมเพื่อนมาอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองแล้ว

คุณอัธวุฒิต้องขออภัยด้วยนะคะบัญชีของคุณถูกระงับ

ต้องเปิดต้องเปิดบัญชีใหม่ต้องสร้างบัญชีใหม่
ไม่ได้บอกว่าผิดกฎอะไรแต่บอกต้องสร้างบัญชีใหม่

ไม่ได้หายไปไหนคือคุณแค่เหมือนกับ
สร้างบัญชีใหม่ขึ้นมาแล้วก็ทำให้ถูกกฎ
แล้วเงินทั้งหมดที่คุณโอนมาเนี่ยคุณจะได้คืน

เพราะไอ้หกพันแปดยอดแรกก็ยืมเพื่อนมา
คือหมดตัว เจ็ดพันยอดสองก็ยืมเพื่อนมา
รวมคือประมาณหนึ่งหมื่นสี่พันบาทแล้ว

ไม่ได้อย่างน้องน้องยังส่งไปบอกว่า

หรอกคนเรามันไม่มีเงินมันเครียดอยู่แล้ว
ใช่แล้วมันยืมเพื่อนมาอีกมันกดดันนะคะแล้วทีนี้ประเด็นคือฝ่ายแฟนบอกว่า
ข้อความสุดท้ายที่คุยคือสองทุ่มเจ็ดนาทีสิบสามมกราคม
แล้วตีสี่สิบสี่มกราคมเธอตื่นมาเห็นศพแฟน
ความพีคมันอยู่ตรงนี้ค่ะความพีคมันอยู่ที่วันที่สิบห้ามกราคมเขาตั้งศพสวดแล้ว
ถูกไหมคะเพราะเจอศพตั้งแต่เช้ามืดสิบสี่นี่
ไม่ทราบว่าพร้อมทำรายการช่วงไหนคะดูมันถามค่ะ
ตอบแทนเลยสามีดิฉันผูกคอตายแล้วค่ะเพราะพวกคุณ
เราแจ้งตำรวจแล้วบัญชีที่เขาโอนไปเราจะดำเนินการให้ถึงที่สุด
ตอบมาไหม แอดมินตอบนะคะตอบมาว่า มีไหมคะ เลื่อนไปอันต่อไป
เดี๋ยวทางเรายินดีรับผิดชอบทุกบาทค่ะแล้วจะส่งพวงหรีดให้ค่ะ
รบกวนถ่ายอ๋อจริงก่อนหน้านั้นมีมีข้อความนี้ก่อนอันก่อนหน้านี้ก่อนที่บอกว่า
คุณต้องถ่ายรูปยืนยันมาให้เห็นนะคะว่าออกข่าวช่องไหนคะ
เพื่อที่จะยืนยันว่านี่คือเรื่องจริงยังถามหาความจริงจากเขา

จนเขาแบบส่งข้อความข้อมูลยืนยันไปแล้วยังจะขอให้เขานี่อันนี้เห็นไหม
ดูไว้ซะรับผิดชอบเป็นล้านยังไม่พอเลยกับชีวิตคนคนหนึ่ง

ถ้าไม่มีหลักฐานตรงนี้มันก็ไม่ใช่ความจริงค่ะ
ถ่ายที่คุณส่งมามันดูปลอมมากค่ะ
ว้าวกล้าว่าคนอื่นปลอมด้วยนะคะ
ดูข่าวใส่ไข่อยู่ไหมคะออกแล้วนะคะไทยรัฐทีวี
เขาตายจริงตายจากพวกคุณเนี่ยแหละค่ะ
รยาพูดเลยว่า ภรรยาพูดเลยว่า
อะไรก็ทดแทนชีวิตสามีเธอไม่ได้

รวบรวมหลักฐานดำเนินการตามกฎหมาย
ทีนี้ถามว่ามันจะจับได้ไหมใช่ไหมคะ
ย้อนกลับไปตอนข่าวน้องมสามที่ผูกคอตาย
คือตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเขาก็ค่อนข้างทำงานเต็มที่เรื่องนี้จริงนะคะ
คือตอนนี้ที่จับมารู้สึกว่าจับมาได้ห้าคนแล้ว
บัญชีม้าสองแล้วก็คนที่ร่วมขบวนการอีก
แต่คือตอนนี้มันยังสาวไม่ถึงตัวต้น
แต่เขากำลังไล่อยู่อย่างน้อยคือถือว่าได้มาเยอะมาก
เพราะปกติเนี่ยมันจะได้แค่ตัวคนที่เปิดบัญชีม้า
เพราะว่าเป็นชื่อปลายทางและจะสาวต่อลำบาก
แต่เนี่ยเขาสาวไปเจอประมาณห้าหกคนแล้วแล้วเชื่อว่าเขาน่าจะสาวต่อ
ก็อยากให้เคสนี้เป็นอีกเคสหนึ่งที่สาวแล้วเก็บให้หมด
เพราะเอาจริงคือไม่ว่าจะทำอยู่ประเทศเพื่อนบ้านหรืออยู่ประเทศไทย
แต่คุณคือคนไทยแน่คุณพูดภาษาไทยคุณพิมพ์ภาษาไทยได้ชัดขนาดนี้ ภาษาไทยเลย
คุณควรต้องกลับมาชดใช้กรรมที่คุณทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งต้องตายไปนะ
โหคนแบบไม่มีตังค์แล้วยังไปเอาของคนอื่นมาอีกเขาทุกข์นะ
ฝากเตือนคนทุกคนเอาไว้เลยจริงไม่ว่าจะเป็นแอปกู่เงินหารายได้พิเศษหรืออะไรก็ตามอะค่ะ
ถ้ามันมีเงื่อนไขที่บอกว่าคุณต้องโอนเงินเพื่อยืนยันตัวตนก่อนเป็นจำนวนเยอะ
เยอะอะเอาจริงๆนะคะเวลาธนาคารจะให้ คุณโอนยืนยันตัวตนอะเขาให้คุณโอนแบบหนึ่งบาทเป็นไปไม่ได้
จำได้ไหมคะปกติเวลาให้ยืนยันบัตรยืนยันว่านี่คุณคือเจ้าของบัตรจริงอะ
เขาจะให้คุณโอนหนึ่งบาทไม่เคยเกินสิบบาทด้วยซ้ำแล้วยอดก็กลับคืนมาทันที
ถ้าเขาให้คุณโอนเงื่อนไขคือคุณต้องยืนยันตัวตน
พัน สองพัน พันห้า คุณคิดไว้เลยว่านี่ไม่ใช่แล้ว
ไม่อยากให้มันดำเนินการมาถึงปลายทางแบบนี้
ฟังแล้วเศร้าแบบ ไม่มีหัวจิตหัวใจแล้วอะทุกวันนี้คนเราอะ
ทำเป็นเหมือนไม่เชื่อด้วย อ่าแล้วเศร้าเนาะ เนี่ย

แบบเราอยู่กับการโอบอ้อมอารีเรา

เฮ้ยโทษนะเงินคุณคุณเอาเงินเขาไปอะ

คุณเอาเงินเขาไปนะคุณขโมยแล้วด้วยหนึ่ง

เนาะ แฟนที่ดูอยู่แฟนเพิ่งโดนไปค่ะ เนี่ย
ใช่ทุกคนโดนถึงบอกที่จริงพวกนี้
ราคาหนึ่งหมื่นบาท อยากให้ทีมงานทำเกี่ยวกับอะไรรู้ไหม
เราอะแบตมันชอบหมดแล้วชอบไปเอาสายคนนู้นคนนี้
มันดึงข้อมูลหมดเลยนะ ที่ว่าดูดข้อมูลใช่ไหม
มันดูดข้อมูลหมดเลยนะอย่ามักง่าย
อย่าใช้สายที่แบบสายปลอมสายแบบเมื่อก่อนจะมีแค่เตือน
อย่าใช้สายชาร์จปลอมเพราะว่ามันจะทำให้เครื่องพังเร็ว
บทลงโทษหนักไงแต่ก็มัน มันตามตัวยังไม่ได้เลย
อย่าแบบบทลงโทษถ้าสมมุติจับมาได้เนี่ยควรแบบ
แต่เอาจริงเราอ่านอย่างนี้หลายคนที่ฟังก็จะได้เตรียมตัวป้องกันไง
บางทีคนเขาไม่รู้เนอะแบบคือกลเม็ดเขาเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ อืม ใช่
จริงนะข่าวบางทีเรานำเสนอปุ๊บ คนโดนก็มีทุกวันจริง

เพราะคนก็ไม่ได้ดูทีวีกันตลอดเวลาคนก็ไม่ได้เสพข่าวตลอดเวลา
บุคคลที่โอ้ชอบมากรู้หมดเลยแต่ถ้าสมมุติเราโดนโกงเราจะไม่ค่อยรู้
อืมนะคะฝากระวังตัวกันด้วยจริงเพราะว่าเป็นห่วงอะคือเอาจริงเราก็ไม่อยากอ่านข่าวแบบนี้นะ
มาเบรกจริงแล้วค่ะต้องเบรกจริงแล้วเนาะ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโร
เอาละฮะเป็นสำหรับเรียกว่าเซียนพระเครื่องทั้งหลาย
ค่ะเขามีการจากกรณีมีการขุดพบพระเครื่องพระบูชาซุกอยู่ในบาท

ซุกอยู่ในหายเนี่ยเขาบอกอายุกว่าเก้าสิบปีเนี่ยประมาณ สองพัน องค์
ซึ่งทางพระครูโสพลจันทรังศรีเนี่ยเจ้าอาวาสวัดใหม่สี่หมื่นนะฮะ
ได้ปรึกษากับทางกรรมการแล้วก็ญาติโยมเนี่ย ที่จะบูรณะสร้างกำแพงแก้วขึ้นมาใหม่
ก็เอารถแบ็คโฮนะฮะไปขุดขุดขุดขุดเพื่อปรับพื้นที่เนี่ย
ก็ไปขุดพบกรุแตกเขาเรียกว่ากรุแตกแต่อันนี้ก็ไม่ได้เก่ามากอันนี้เก้าสิบปีเนาะ
ก็นานนะก็ก็มีอายุนะ โอ้บางบางที่เขาเจอกุแตกอย่างเชียงใหม่นี่เป็นพันร้อยปีพันปีเลยนะ อืม
จริงล่าสุดเนี่ยทางวัดเขาได้มีพิธีตำมวลสารแล้วก็กดพิมพ์พระใหม่เลยฮะ
สมเด็จสี่หมื่นรุ่นกุแตกนะฮะตามความเชื่อเนี่ย
โดยมีการลำดับขั้นตอนด้วยการนำชื่อก็เหมือนเมื่อก่อนอะ
ต้องหาอะไรอินจันมั่นคงอยู่ดีใช่ไหมอันเนี้ย
เขาจะต้องเอาคนที่มีชื่อนี้ใครชื่อนี้ใครชื่อยม
ใครชื่อชม ใครชื่อชอบ ชอบมา นิยมชม ชมพู่ไม่ได้ต้องชมเฉย
จะต้องให้คนที่ชื่อนี้ยมชมชอบ ชื่อเล่นใช่ไหมคะ?
ถูกจะมาอยู่ตรงครกฮะครกของแต่ละคนเหมือนเมื่อก่อนที่เขาเชื่อกันว่า
อะเสาหลักเมืองอย่างเงี้ยเวลาฝังเสาหลักเมืองจะต้องมีอะไร
อิน จันมั่นคงอยู่ดีสมมุติไปเดินถามใครชื่ออินอิน จัน
แต่อันนี้เขาบอกว่าเอางี้เอาคนที่ชื่อนิยมชมชอบ
ชายหญิงเนี่ยมาประจำที่คกหนึ่งถึงสี่พร้อมกับนำคนที่มีอำนาจวาสนา
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านประจำคกที่ห้า
ส่วนกำนันตำบลสี่หมื่นประจำคกที่หกนะฮะนำผู้ที่เป็นมิ่งขวัญ
ของอดีตเจ้าอาวาสที่ท่านเนี่ยมีความตั้งใจที่จะนำพระผงพระบูชาที่ซุกซ่อนเอาไว้เนี่ย
หากวันข้างหน้าจะมีการบูรณะหรือสร้างกำแพงแก้วรอบอุโบสถขึ้นมาใหม่
ซึ่งพระที่ขุดเนี่ยพบว่ามีรอยแตกชำรุดจำนวนมากแล้วล่ะ
ไม่เพียงพอต่อญาติโยมที่ความต้องการ
ทางวัดก็เลยเอาพระสมเด็จสี่หมื่นเนี่ย ปะนี่ไง อืม
นิยมชมชอบ เนาะ อื
เป็นรุ่นกุแตกเพื่อจะให้บูชาเนี่ย
ก็ทำได้หมดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เนาะ อืม อืม ค่ะ

นิยมชมชอบดูเป็นแนวพุทธคุณเกี่ยวกับเรื่องความชมชอบเสน่ห์เนาะแม่เนาะ

ร่ำรวยเงินทองเศรษฐีพันล้านอะไรอย่างเงี้ยเห็น

คำตอบเขาก็จะหาพระที่ชื่อยากกันละแล้ว

ใครจะชื่อลูก่อนแล้วต้องคนต่างชาติ

หรือ ชื่อจริงเธอว่าเขาชื่อจริง

เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ ไม่หมายถึงหมายถึง ชื่อ จริงตอนนี้ใช่ไหม อ๋อ ชื่อจริงค่ะ อ่า
ดีใจ นามสกุล อ๋อดีใจใจดี ดีใจดีดีดีอันนี้
ชื่อชื่อ ชื่อที่รับเงินรับบัตรบัตรชื่อตามบัตรประชาชนชื่อ ดีใจ
นามสกุลดีดีดี นี่ไงดีใจนามสกุลดีดีดี แล้วนี้แล้วแม่นี้จากไหน
หมายถึง ชื่อเก่าเออนี่ลูกบนไงนี่โยมชมชอบไง นี่ลูกบนเหรอ
ตอนนี้ดีใจดีใครเป็นคนให้เปลี่ยนคะ ทำไมคุณถึงเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเอง
ดีใจดีดีดีดี เขียนง่าย เออชอบ ชอบ ไม่ได้เขาเล่า ว่า
ที่เกิดจากที่ส่งพวงหลีดไปงานเพื่อนแล้วบอกดีใจจริงหรือเปล่าแม่
พี่ท็อป เออพ่อฉันตายแกดีใจเหรอ ในพวงหลีดเนี่ยฮะ ใช่ไหม ใส่ชื่อจริง
ชื่อดีใจดีดีเขาก็แซว แล้วเวลาเขาส่งพวงหลีดไปให้งาน
ก็หมายถึงพวงหลีดไปก็จะต้องมีคำว่าดีใจดีดีดีดี แล้วก็เลยเป็นเรื่อง
กัดจิกกันว่าหมายถึงว่าพ่อฉันตายแกดีใจเหรอแบบเหมือนแบบ เออก็ต้อง
ขียนชื่อผู้ส่งไงร่วมไว้อะไรดีใจอย่างเงี้ยแล้วเขา
เข้าไปอะไรอย่างงี้ฉันก็เลยบอกเด็กที่ร้านนางก็เอาหลีดไป
เปลี่ยนชื่อ ผัดไทยดีใจ ก็อยู่ดี ก็อยู่ดี ผัดไทย อ๋อผัดไทยดีใจ นั่นยิ่งหนักเลย

ชื่อบางชื่อมันก็ไม่เหมาะกับบางงาน

กันอืมคือเดี๋ยวเนี้ยอะไรนิดหน่อยมัน
เป็นดราม่าง่ายมากเป็นคำเปรียบเปลยนะคะ
ล่าสุดดราม่าแม่ค้าสวมฮิยาบขายโจ๊กหมู
คือส่วนใหญ่คนที่สวมฮียาฟก็คือคนที่เป็นมุสลิม

แล้วเราก็จะเป็นที่รู้กันว่าส่วนใหญ่คนที่นับถือ
ไม่ใช่ส่วนใหญ่สิคนนับถือศาสนาอิสลามเนี่ย
เขาไม่กินหมู ทุกคนก็เลยมองว่าเอ้า เขาไม่กินหมู
ตกลงแม่ค้านับถือศาสนาอะไรคลุมฮียาฟแต่ขายโจ๊กหมู
อันนี้งงมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นถกเถียงกันเนี่ย
ที่ภูเก็ตช่วงปีใหม่เจอโจ๊กร้านจ๊ะแวะซื้อซะหน่อย
แต่งงมาก คนก็เข้ามาคอมเมนต์กันแบบถล่มทลายเลยนะคะ
มีคนเข้ามาชี้แจงให้แทนแม่ค้าเพราะคิดว่าแม่ค้าคงจะยังไม่เห็นหรอก
เขาก็ทำมาค้าขายอะเออคือคนเข้ามาชี้แจงบอกว่า
ขอชี้แจงหน่อยนะคะบางคนบางคนเขาบอกว่ามุมกล้องหรือเปล่า
แม่ค้าแกมายืนตรงนี้พอดีไหมหรือยังไง
คนที่เป็นลูกค้าเขาบอกว่าขอชี้แจงนะคะจริงแผงตรงนี้
ขายโจ๊กตอนเช้าซึ่งคนขายเป็นผู้ชาย
ส่วนกะกะก็คือแม่ค้าที่สวมฮียาฟคนนี้ค่ะ
แกมาขายนักเรียนตอนเย็นเพราะขายหน้าโรงเรียนเลย
ใช้พื้นที่เดียวกันแล้วไม่ได้เก็บป้ายออก
ตั้งขายแค่น้ำโต๊ะของแกจริงเนี่ยคือโต๊ะสีฟ้า
ด้านขวาค่ะแกเพิ่งมาขายลูกชิ้นทอดเทอมนี้เราอยู่ใกล้ใกล้แกค่ะ
แกไม่ได้ขายหมูแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วว่าใครที่ไปด่าเขาเนี่ย
ช่วยมาอ่านเมนต์นี้ด้วย ทีนี้คนที่เขาโพสต์ภาพอะ
ก็เลยเข้ามาตอบคอมเมนต์บอกว่าดีแล้วครับที่มาบอก
ผมและคนอื่นจะได้ไม่เข้าใจผิดคิดว่าแกขายโจ๊ก
เห็นติดป้ายใหญ่ขนาดนั้นเพราะเราเองก็เป็นผู้บริโภค
อีกอย่างทางร้านจะได้แก้ไขเพื่อนผมเป็นมุสลิมบอกยังไม่กล้าซื้อเลย
ก็แนะนำเพื่อให้ทางร้านได้แก้ไข จริงแล้วการแนะนำเพื่อให้ร้านได้แก้ไขเป็นสิ่งที่ดี
แต่การถล่มคอมเมนต์ด่าหรือการไปด่าหรือการไปว่าเขาโดยที่ยังไม่รู้ข้อเท็จจริง
นี่ถ้ากะเห็นกะฟ้องได้นะคะ บอกไว้ตรงนี้ อุ้ยล่าสุดรู้ยังกฎหมายเรื่องใหม่ที่เขาบอกว่าถ้าคุณนินทาใครในไลน์อะ อ่า
เขามีหลักฐานแคปเขาฟ้องได้นะฟ้องหมินประมาทได้นะ
แค่นินทาในไลน์ย้ำนะคะแค่คุณนินทาในไลน์นี่คือเขาฟ้องคุณหมินประมาทได้เพราะถือว่าเอาข้อมูลของเขา

ว่าคุณจะโพสต์แบบโพสต์ประจานโพสต์ทวงหนี้เป็นชู
หรือคุณโพสต์ชื่อจริงนามสกุลจริงโพสต์เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่บ้าน
คุณโดนฟ้องได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ

ก็จริงๆอย่าคอมเมนต์ด่าเราแรงนะคะเดี๋ยวเราฟ้อง ล้อเล่นนะคะ

ตกลงน้องกะไม่ได้ขายหมูนะ

ขายน้ำเอ๊ะจริงอ๋อแต่ภาพอะเนาะมันเห็น

มันเป็นสองกะเพราะมันเป็นเป็นแผงพื้นที่ตรง

หรือจริงเขาคงคิดว่าคุณมาเดินดูที่แผงคุณก็จะรู้เองว่าฉันขายอะไรเขาก็เลย
แต่เห็นแต่งตัวขนาดนี้คงไม่ขายหมูเป็นไปไม่ได้ไง

ก็เป็นประเด็นแหละว่าขายเหรอเพราะว่าน้องแต่งอย่างนี้
แต่ก็ไม่ต้องดราม่ากับเขาขนาดนั้นไม่ต้องไปด่าเขา

บอกเขาดีไม่ต้องด่านะคะ

เนอะนางน่าจะไม่เล่นโซเชียลเนอะไม่งั้นนางคง ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและ
หนังศีรษะไลโอ อ้าว ไม่อยากอ่านข่าวนี้เลย

โพสต์ถึงคนในวงการบันเทิง
ช็อกวงในเล่ามา
ไม่คิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้
ส่งกำลังใจให้กับดารานุ่มมากฝีมือ
ประกบตัวแม่มาแล้วนับไม่ถ้วน

ใช่ไหมคะอ่านชื่อปุ๊บลอยมาเลย
แต่เขาแค่ลือใช่ไหมอาจจะไม่จริงก็ได้ใช่ไหมพี่มด

ดังเขาก็โทรเป็นกำลังใจกันอยู่นะ

แต่แค่ว่าพอป่วยแล้วรู้วิธีการรักษา

ก็แบบพ่อแม่เขาแหละ กำลังใจดีไหมดีกว่าถามพี่ว่า

ถ้าสมมุติจะพูดอันนี้เป็นข่าวแล้วนะตัวเขาเองเขาสู้ เขาสู้เขาสู้มากด้วย อืม อื
แต่หมายถึงว่าตัวเขาเอง ต้องยอมรับว่าชีวิตทำงานมาเยอะ ชีวิตเป็นนักแสดงแบบเยอะไทย

มันไม่ใช่โรคติดต่อเนอะแล้วมันก็จะมีโรคมันจะมีโรคในหมวดหมู่ไม่ ติดต่ออีกเป็นกรรมพันธุ์เอาไม่
เขาเรียกว่าโรคที่เกิดจากพฤติกรรมเช่นกินอยู่ขับถ่ายหลับนอน
เพราะฉะนั้นไปเปิดดูในยูทูปก็ได้ว่ากินแป้งควรกินยังไง
โปรตีนกินดูเถอะค่ะดูเป็นความรู้
เพราะพวกเราขาดความ รู้เรื่อง อย่างนี้แต่ อาชีพ
อาชีพอย่างพวกเรามันเลือกไม่ได้หรอกถ้าสมมุติคุณอยู่ในกองถ่ายคุณเลือกได้เหรอ

เนี่ยก็ถึงบอกว่าหมอหมออยู่กับอยู่กับเทคโนเป็นหมอวัยรุ่น
หมอออกกำลังกายตลอดเวลา หมอฟิตเน็ตตลอดเวลา

เขาบอกถามตัวเองหนึ่งอายุแก่แล้วไม่เกี่ยว
เช่นเมื่อก่อนเราเดินเดินได้เอ๊ะเดินขึ้นบันไดขึ้นลงของเราเนี่ย
ปกติ ค่ะ อืม ปกติ อยู่ดีมันเหนื่อยขึ้นมาหรือเปล่า
เหนื่อยหรือเปล่าสองหายใจแบบ ลองแบบให้ทำ หน้ามืดไหม
แบบดูซิมันมันมันวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งไหมสาม ไอไม่
หยุดหรือเปล่า เออ ไอไอไอไออยู่อย่างเงี้ยค่ะอืม มีหนึ่งเรื่องถามว่าดาราที่อยู่
ต่างประเทศเลิกกับแฟนจริงหรือเปล่าคะ คุณพอลล่าประกาศเลิกกับแฟนแล้วนี่
ใช่ไหม คนถามมา ฮะประกาศแล้วเหรอคะ จริงเหรอ ประกาศแล้วค่ะ
กับแฟนเขาแยกกันอยู่แล้วค่ะ จริงเหรอคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูใน
โซเชียลนะถ้าเกิดเดี๋ยวเข้าไปดูในไอจีก่อนว่าใช่ไหม เพราะประกาศ
เลิกกันแล้วลูก เนาะ เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคน เขาประกาศยังว่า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

โอเคพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันก่อนขอรบทรงชาตินะฮะ

สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา